วันนี้มีมาฝากด้วยใช่ไหมเรื่องโชคลาภ รอก่อนแต่ต้องรอก่อน
เพราะว่าช่วงนี้จะพาไปเที่ยวกันอากาศหนาวแบบนี้คุณผู้ชม
มันก็ต้องไปแหล่งท่องเที่ยวที่มันได้ชมธรรมชาติแบบว่าสุดลูกหูลูกตาสวยงามนะคะ
พาคุณผู้ชมไปที่นครสวรรค์ดีกว่าช่วงนี้นะคะทุ่งปอเทืองกำลังออกดอกบานสะพรั่งสีเหลืองสวยงามเต็มไปหมดเลย
เราไปดูกันหน่อยว่าที่ว่าสวยเนี่ยแค่ไหนนี่เลยค่ะ
ไปที่ไร่ธรรมชัยนะคะอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นี่แหละค่ะ
ช่วงนี้นะคะมีนักท่องเที่ยวมาชมทุ่งปอเทืองของเกษตรกรในพื้นที่แห่งนี้จำนวนมากเลยนะคะ
ซึ่งก็เป็นของเกษตรกรในตำบลลำพยนต์อำเภอตากฟ้านั่นเอง
ตอนนี้นะคะอากาศหนาวมากมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
มันก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการออกดอกเบ่งบานของทุ่งปอเทือง
พื้นที่ตรงนี้กว่าสี่สิบไร่เลยนะคะทางเกษตรกรเขาก็เลยทำจุดชมวิว
จุดถ่ายรูปสวยสวยให้กับนักท่องเที่ยวและไม่ใช่แค่นั้นคุณคะ
เขายังมีบริการพานั่งรถไถไปชมทุ่งปอเทืองแบบใกล้ชิดด้วย
หรือใครชอบแบบเดินเลาะริมทางแบบนี้ไปแวะเซลฟี่กับทุ่งพอเทือง
ก็สามารถทำได้เอาที่ชอบใจเลยหลายคนเขาบอกว่าไปแล้ว
ประทับใจมากไม่ผิดหวังเลยคุณผู้ชม ค่ะ
จุดไหนก็ได้ถ่ายสวยหมดทุกจุด ใครที่ไม่สะดวกเดิน
เขามีจุดเห็นไหมเขียนว่านั่งรถไถชมทุ่งป่อเทือง
แบบบริการถึงที่ซึ่งทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ
ก็ได้จัดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดนครสวรรค์
สามารถมาชมได้ในช่วงปลายฝนต้นหนาวของทุกปีนี่แหละค่ะ
เพราะว่าตอนนี้นะอากาศก็ดีวิวธรรมชาติก็สวย
แล้วก็เที่ยวได้ตลอดทั้งวันด้วยนะคะครับพูดถึงทุ่งปอเทืองแล้วเนี่ยนะคะ
เชื่อว่าตอนนี้หลายพื้นที่ก็มีการปลูกปอเทืองขึ้นมาค่ะ
ทางเกษตรกรนี้นะคะเขาก็จะปลูกขึ้นมา
หลังจากที่มันออกดอกออกฝักเรียบร้อยแล้ว
เขาก็จะไถกลบทำเป็นปุ๋ยพืชสดเพื่อที่จะปลูกพืชไร่ต่างต่อไป
แต่ว่าบางต้นบางส่วนเนี่ยก็จะปล่อยให้แก่จนเต็มที่
แล้วก็เก็บเมล็ดมันเอาไว้จำหน่ายต่อไปด้วย

เป็นจุดถ่ายรูปเป็นแหล่งชมวิวท่องเที่ยวได้
แล้วก็ยังเป็นแบบพืชเป็นปุ๋ยพืชสดได้อีกด้วย
คุณนิวนาวต้นปอเทืองที่นี่สูงนะ
ถ้าคุณหายเข้าไปเนี่ยนะหาไม่เจอเลยนะคุณนิวนาว

ร้อยห้าสิบห้านะ ต้นน่ะมันสูงร้อยห้าสิบสี่ อย่าว่า ทำไมคุณจะ
เห็น เออคุณชนะ ตั้งเซนหนึ่ง

ถ้าอยากจะไปเทียบความสูงกับทุ่งปอเทือง
มันสูงจริงอย่างที่คุณชนะบอกหรือเปล่านะคุณผู้ชม ให้แบกลังไป จะได้ชูขึ้นมา

ไม่เจอเลยนะ ดิฉันจะขยับต้นปอเทือง ให้คุณชนะนอนแล้วคุณนิวนาวขึ้นไปยืนบนหลัง
อยากจะไปวัดความสวยและวัดความสูงของที่นี่นะคุณ
ปักหมุดไปเลยนะทุ่งปอเทือง
ไร่ธรรมชัยจังหวัดนครสวรรค์นะคะ

กันไปกันไปเลยนะทุ่งปอเทืองทุ่งเอ้ยทุ่งปอเทือง
รับปากกับพี่กับน้องทุ่งบัวตองหมดความหมาย
เพลงอะไรของคุณเนี่ย คุณเอาทุกเพลงมาเป็นเพลงของตัวเองเนาะ